คุณผู้ชมจราเข้หลุดในวันนี้ที่เท่าไหร่แล้ว

จราเข้ที่จะไปโชว์แล้วหลุดลงแม่น้ำปิง

แล้วกำชับโรงเรียนแถวนั้นเลยนะ
ห้ามเด็กนักเรียนไปเดินริมตลิ่ง
เดี๋ยวมันจะกระโจนขึ้นมาใส่ซะ

คุณผู้ชมครับจับจราเข้ให้ได้

นี่มันก็มาใกล้ใกล้ฝั่งนะ

แต่พอเห็นมันปั๊บมันก็เห็นเรา
แล้วมันก็จุดลงน้ำไปเลยคุณวรพร

ก็ไม่รู้จะไปไหนด้วย ใช่ฮะ
นี่คือตรงวัดหูกวาง

จังหวัดนครสวรรค์สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เห็นแต่นะตามันโผล่ขึ้นมา

จราเข้นอนอาบแดดอยู่

เออมันนอนอยู่จริงก็เลยวางแผนจะจับมัน

แล้วก็กำหนดแผนแล้วก็ประสานไปยังโรงเรียน

บอกห้ามเด็ดขาดเลยนะดูนักเรียน
ในความดูแลของท่านอย่าไปริมตลิ่งเด็ดขาด
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยวางเหยื่อล่อไว้นะครับ
คือคาดการณ์ว่าจราเข้น่าจะหิวแล้วล่ะเพราะว่าเจ้าของให้อาหารครั้งสุดท้ายเนี่ย
วันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับเนี่ยฮะเหยื่อล่อ
วันนี้เจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ คนใช้เรือสองลำครับตีวงล้อม
แล้วก็เอาเชือกขนาดใหญ่ล้อมไว้เพื่อกระชับพื้นที่
คาดว่าจราเข้เนี่ยมันน่าจะขึ้นมาอาบแดดตามนิสัยของมันในตอนกลางวัน
อาสาสมัครจากสมาคมกู้ภัยหลวงปู่พิมพามาบนบานสารกล่าวกับหลวงพ่อแก่ครับ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดหูกวาง บอกถ้าจับจระเข้ได้นะนะครับ
บนเลยบนเลย พวงมาลัยเก้าพวงผลไม้เก้าอย่างหัวหมูต้มสามหัว
ไก่ต้มสามตัวแล้วก็ประทัดอีกหนึ่งหมื่นนัด
จะแก้บนครับคุณผู้ชมฮะ ซึ่งล่าสุดครับล่าสุดนี่นายบุญช่วยกลิ่นอภัย
เจ้าของคณะการแสดงคณะช้างน้อยแสนรู้โชว์ปันสุขเนี่ย
ซึ่งเป็นเจ้าของไอ้บอดไอ้บอดจระเข้ที่ลงแม่น้ำปิงไปเนี่ย
คือที่ชื่อไอ้บอดเพราะว่าตาข้างหนึ่งมันบอดคุณผู้ชม
เจ้าของก็มากับภรรยานะมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
ก่อนที่ไอ้บอร์ดมันจะหลุดไปเนี่ยคือก็เพิ่งไปซื้อมา
ไปซื้อมากับเพื่อนมันอีกสองตัวจากชายนาฏ
แล้วก็จะเอามาแสดงโชว์ในบรรพฤษภิษัยนครสวรรค์นี่แหละ
แต่ก็แสดงโชว์ในส่วนของช้างแสนรู้เพียงเท่านั้น
ไม่ได้นำจราเข้มาโชว์คือเพิ่งซื้อมายังไม่ได้ฝึก
รอจะเอากลับไปขึ้นทะเบียนที่ชายภูมิก่อน
ก็เลยขังมันไว้ในรถไงกระทั่งไอ้บอดมันหลุดออกไปฮะ
เอาลองฟังเจ้าของเขาเล่าหน่อยครับ ผมมาดูจระเข้ครับผม ผมไม่ได้หนีไปไหน ผมรอฟังข่าวอยู่วงรอบนอกต้องทำตามขั้นตอนทุกอย่าง ขอโทษทุกคนเลยครับ ผมไม่ได้หนีไป
ผมบอกทั้งระแวกนี้บอกทั้ง นักลงนักเรียน ว่าช่วงนี้จราเข้มีจราเข้หลุดไปนะ เป็นเหตุสุดวิสัยของผมผมนอนกลางคืนผมจะเอาเอาจระเข้มาพักที่นี่แค่สองวัน
แล้วก็ผมจะเดินทางไปที่ชัยภูมิ

เพราะที่ผมซื้อมาเขาก็ทำใบถูกต้องให้ผม
ก็ขอให้จับมันได้เร็วนะไอ้บอดนะ

ช่วงนี้ก็ยังต้องระมัดระวังกันอยู่ นะ ใช่ครับ